มาดูที่เป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยฮะ
ไทม์เปรียบประยุทธ์สริตน้อย
กระทรวงการต่างประเทศซัดจงใจป้ายสี
เพราะเป็นภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มีใบหน้าที่เป็นแสงเงาแบบนี้
ขึ้นหน้านิตยสารไทม์เลยนะขึ้นหน้าปกเลยนะนะครับ

อ้าวเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นสิฮะ
เพราะว่าเป็นการพาดหัวที่ในส่วนของฝากฝั่งของไทย
มองว่าเป็นการโจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นนายกที่มาจากการรัฐประหาร ค่ะ
แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับช่วงนี้ที่มีการ
ออกมาให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณชินวัฒน์

แล้วก็มีการเปรียบเทียบว่านายทักษิณเนี่ย
อินเตอร์กว่าได้รับการยอมรับจากต่างชาติ

ในช่วงของการสัมภาษณ์พิเศษนะฮะ
เผยแพร่คลิปการสัมภาษณ์
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรี
ซึ่งเกิดขึ้นหลังงานเลี้ยงวันเกิด
ของนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์ที่ประเทศอังกฤษ
ที่พี่น้องได้เจอกันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี
ที่ไม่ได้เจอกันไม่ได้ฉลองวันเกิดด้วยกัน
คุณยิ่งรักนี้เขาเกิด ยี่สิบเอ็ด มิถุนา
ใช่นะครับแล้วก็พี่ชายก็เลี้ยงวันเกิดให้นะครับ
สัมภาษณ์นี้กล่าวถึงเรื่องของการเลือกตั้ง

โดยบอกว่านายทักษิณให้สัมภาษณ์ว่า
สาธุขอให้เกิดเถอะเพราะสงสารประชาชน บี บี ซี ไทยนะฮะก็มีการถามนาย
ทักษิณว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งหรือไม่ นายทักษิณตอบว่าเพื่อไทยจะชนะที่หนึ่งแน่นอน มั่นใจเมื่อเข้าคูหาแล้วประชาชนคิดอย่างไร
อย่าประเมินประชาชนต่ำไป
วันนี้ประชาชนคนไทยเป็นคนพุทธส่วนใหญ่
ยอมอดทนอดกลั้นนั่งนิ่งเฉยรอไปก่อน
คิดว่าวันหนึ่งเขาจะมีพลังแสดงอำนาจบ้างนะครับ
แล้ววันนั้นเราจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ถ้าเป็นลูกผู้ชายโดยเฉพาะชาติทหาร
นี่อย่าไปคิดโกงเลือกตั้งเด็ดขาด
อายเขาไม่อายใครก็อายตัวเองนะครับ
ส่วนมีการตั้งคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ นายทักษิณ
จะดูแลเรื่องการเมืองอย่างไรต่อ
หมายถึงว่าพักเพื่อไทยอย่างไรต่อเนี่ย
ฟังคำตอบจากนายทักษิณชินวัฒน์ด้วยนะครับ
มาเที่ยวนี้ก็คงได้
เอาเด็กรุ่นใหม่ได้ขึ้นมาแทนบ้าง
เดี๋ยวจังหวัดเลยจังหวัดโคราช
นครราชสีมา ต้องมีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทน
ดีมากเลย เออ
นี่ผมมันเป็นพวกไม้พิรมพร
ไปดีเถิด
ในวันเกิดของคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณอารมณ์ดีนะ
ร้องเพลงหลายเพลงเหมือนกันนะครับ
โดยเมื่อกี้เหมือนว่าเป็นการพูดคุยผ่านอะไร

นายทักษิณชินวัฒน์บอกว่า

หรือเรื่องของการที่สอสอพักเพื่อไทย

ส่วนใหญ่จะมีคดีจะได้หลุดคดีกันไปสักทีเถอะ
ไปเข้าข้างนั้นเถอะเพราะเขาเอาคดีมาขู่

เป็นหนี้เป็นสินแล้วก็อยู่เอาเงินก้อนใหญ่มาให้
และอีกประเภทหนึ่งคืออาจจะมั่นใจตัวเอง
ว่าตัวเองไปจะเป็นที่นิยมดี
และคิดว่าได้ตังค์เยอะด้วยก็น่าจะไป
แต่ก็เป็นเรื่องที่ผมต้องแสดงความยินดีกับพักเพื่อไทย

ได้คัดนักการเมืองรุ่นใหม่เข้ามาบ้าง
แล้วก็มั่นใจด้วยว่าเพื่อไทยก็น่าจะได้เป็นอันดับหนึ่ง
น่าจะมีสอสอเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วย

ฝากฝั่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ยังปฏิบัติภารกิจอยู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
ก็ได้พบกับชุมชนคนไทยในอังกฤษ
โดยใช้เวลาในการพูดคุยกันกว่า๑ชั่วโมง
ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้กล่าวตอนหนึ่ง
เพื่อสร้างความมั่นใจนะครับฟังเสียงนายกฮะ เพราะฉะนั้นโอเคละผม
ผ่อนผันให้อะไรให้ในบางเรื่องให้ประชุมพรรคได้อะไรหาที่ได้แต่อย่าออกมาด่ากันบนสนามบนถนนเคลื่อนไหวมาผมไม่
เวลาเผื่อเขาตรงนี้ไงเขาจะได้บอกไม่ได้ว่าเขาทำไม่ทัน พอหลังจากนั้นไปแล้วไอ้เก้าสิบวันตรงนี้ก็เผื่อไว้
ถ้าสมมุติจากนี้ไปเดิม เก้าสิบ วันแล้วบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ วันเลือกตั้ง มันก็ตกไปโน่น พฤษภาใช่ไหมแต่ผมก็บอกว่าถ้ามันเร็วกว่านั้น
ผมก็จะให้ นะมันก็อาจจะกุมภาเนี่ยแหละนะมันเหมาะสมน่าจะเหมาะสมแล้วล่ะเพราะหลังนั้นไปแล้วมันต้องใช้เวลาในการ

นะว่าหลังจากที่มีการปลดล็อก
ขั้นที่หนึ่งเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ส่วนเรื่องของการขึ้นปกนิตยสารไทม์
เป็นเว็บไซต์นิตยสารไทม์รายงานบทสัมภาษณ์พิเศษ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมนำภาพขึ้นปกนิตยสารฉบับเอเชียวันที่ สอง กรกฎาคม
พาดหัวข่าว นักประชาธิปไตยเผด็จการ
พลเอกประยุทธ์จะเลือกทางเดินใด
บทสัมภาษณ์ต่างนะครับก็เป็นการตั้งคำถามภาพรวม
ทางการเมืองภายหลัง สี่ ปีการรัฐพาหาร
รัฐธรรมนูลใหม่แล้วก็ทิศทางประชาธิปไตยของประเทศ
ผลเอกประยุทธ์ก็ระบุว่าเป็นเรื่องปกติ
คนจะรู้สึกกังวลเพราะไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน
ไปสู่การเมืองยุคใหม่และประชาธิปไตยแบบไทย
ต่อข้อสักถามว่าจะปลดเกษียณตัวเอง
หลังการเลือกตั้งกุมภาพันธ์หกสองหรือไม่
ผลเอกประยุทธ์ก็ตอบสำนักข่าวเข้าไป
บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตไม่อาจบอกได้

ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และประชาชน

แต่ถ้าเกษียณจะกลับไปอยู่กับครอบครัว

อกจากนั้นก็มีการถามเรื่องความสัมพันธ์
แต่ปรากฏว่าตอนนี้เขาบอกว่า
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์แล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศบ้านเรา

เพราะว่าเขาบอกว่ามีการถอดคำตอบของพลเอกประยุทธ์
เขียนในเชิงที่เหมือนจะให้เข้าฝั่งของการวิเคราะห์ของคนเขียนเขา

ในเรื่องของการโจมตีบ้านเราเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองรัฐประหาร

จริงแล้วประเด็นคำถามก็ส่งมาให้
แต่ว่าเป็นการแค่คัดคำตอบบางส่วนไปเขียนเท่านั้นเอง
ก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วก็นายกก็ไม่สบายใจ
กับภาพลบที่เกิดขึ้นด้วยเพราะมีการเอาไปเปรียบเทียบกันว่า

แต่ว่าพาดหัวของชามให้นายกรัฐมนตรีพลเอก

เหมือนโจมตีนิดนึงว่าเป็นรัฐบาลของทหาร
แล้วก็มีคุณลักษณะบางประการเหมือนท่านจอมพลท่าน
ใช่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่สิบเอ็ดด้วย
นี่คือเรื่องการเมืองร้อนแรงอยู่ในต่างประเทศนะครับ